คนนี้ยืนหนึ่งเรื่องละครเย็นค่ะ
คุณเบนสันติราชนะคะเพื่อนซีคุณเข้มหัสวีเขา
ต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะจนถึงตอนนี้ค่ะ
ละครเย็นยังออนเพิ่งจบไปหมาดเลยค่ะ
เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าพี่เขินเหมือนกัน
คนก็เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อละครเย็นเป็นขวัญใจแฟนละครทั้งประเทศค่ะ
ไปงานบวชพระยูโรโอ้โหคนแห่ขอถ่ายรูปกันเต็มวัดเลยนะคะ
หนุ่มเบนเปิดใจนะคะว่าขอบคุณพี่ป้านาอาที่ติดตามผลงานมาตลอดค่ะ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยละครอัดแน่นเจ็ดเดือนติดค่ะ
โดยหลังจากที่ลุยงานหนักนะคะจบจากไฟน้ำค้าง
หนุ่มเบนก็บอกว่าพี่ผมขอพักก่อนนะคะ
เพื่อเตรียมตัวเล่นละครเรื่องใหม่แววว่า
แม่หนิงปณิตาเตรียมดันเป็นพระเอกเต็มน้ำเดียวนะ

คือหนุ่มบอสเนี่ยคือเนี่ยคนนี้คุณผู้ชมคนอื่น
ที่ชวนเพื่อนเต้นเนี่ยเขาจะชวนทุกคนในช่องเจ็ดเต้นหมดเลยนะคะ
แต่ว่าคนที่หลุดรอดมาก็คือหนุ่มเบนนี่แหละค่ะ
เอาไปฟังเหตุผลกันทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ
เห็นตั้งแต่ตุลาจนถึงก่อนสงการที่ผ่านมา
ก็ตอนนี้ก็หมดแล้วเหลือเหลือไฟน้ำค้างเรื่องเดียว
ผมพยายามบอกแล้วว่าบอสถ้าจะให้พี่เต้น
บอกพี่ก่อนนะไม่ค่อยเลยครับ
ทั้งเต้นทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็อะแต่เพื่อน้องเราก็ได้ เขาเป็นแนวแบบมาดนิ่งๆไงนะคะ เออ เอ อแต่เขาเต้นเขา ก็เขิน ไง มันอาจจะยาก สำหรับบางคน เอาอย่างนี้ชวนเขามาบันเทิงไทยรัฐ ได้เต้นแน่นอน ทุกเพลง ได้ร้องด้วย เออสงสาร เขาจัง สงสารเขาจังเขาจะมาไหมอะ